เมื่อวานในช่วงเย็นก็มีการชูผ้าพันคอ

และการสัญญายืมตัวหนึ่งปีจากเมืองทองนะครับ
ไม่ได้มีการขายขาดเมืองทองปล่อยให้ยืมไปนะครับ
แน่นอนครับการไปเล่นในญี่ปุ่นของคนไทยก็ต้องเล่นทีมระดับท้ายก่อนนะครับ
เพราะว่าเราต้องไปไต่ฟอร์มใหม่ใช่ครับถึงแม้จะเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของทีมชาติ
ทั้งธนาทิพย์หรือว่าตัวของเทียรสินเองนะครับ
แต่ว่าการไปที่นั่นก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายธีรศิลป์ก็เพิ่งจะกลับมานะครับจากการพักผ่อนที่สเปนก็บรรลุข้อตกลงนะครับ ระหว่างเมืองทองกับทางซานเฟชเช่เรียบร้อย
ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีครับซึ่งก็ถือเป็นการย้ายไปเล่นครั้งที่สองนะครับ
นอกประเทศของธีรสินก่อนอันนี้เคยไปเล่นที่สเปนมากับอาเมรียนะครับ
เป็นประสบการณ์ล้ำค่าของธีรสินนะครับ
ปีที่แล้วมุ้ยก็ทำประตูทีมใน ญี่ปุ่นไปด้วยนะครับ
แล้วก็ที่เราเห็นกันในหน้าจอนะครับ

แม้ว่าทีมจะมีกองหน้าในทีมถึงแปดคนด้วยกัน
แต่พวกเขาก็หวังว่าการเซ็นสัญญากับมุ้ยนะครับ
ซึ่งติดตามดูฟอร์มมาเชื่อว่ามุ้ยมีลุ้นเป็น๑๑คนแรกเลย
ก็มีกำหนดการไปตรวจร่างกายนะครับที่ญี่ปุ่นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ถ้าหากว่าผ่านก็จะเปิดตัววันที่สองทันที
มุ้ยก็บอกครับว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุด
แล้วก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนที่เจชนะทิพย์นะครับ
ตัวก็หวังจะเดินรอยตามเหมือนกันครับ
มันก็ ดีใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เจทำผลงานได้ดีอะไร
แต่ว่ามันก็เป็นส่วนของเจอะไรเงี้ยผมก็ต้องพยายามทำงานหนัก
แล้วก็หวังว่าผมจะมีผลงานที่ดีเหมือนกัน
การไปเล่นเจลีกเนี่ยผมว่ามันก็เป็นลีกที่ ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นต้นๆของเอเชียอะไรอย่างเงี้ย
การที่ได้ไปเล่น ก็คงเป็นเรื่องดีสำหรับผมที่จะได้เจอคู่ต่อสู้เก่ง
ผมก็อยากพัฒนาตัวเองแล้วก็ คิดว่า จะพยายามทำอย่างดีที่สุด